คืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหา

ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเขาว่าจ้างเรือให้ขับออกไป
เพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกบริเวณปากอ่าวบางตะบูน
แล้วปรากฏว่าไปเจอกับพายุงวงช้าง
พัดแรงมากแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด

ชิ้นส่วนต่างมันพัดวนแบบนี้ฮะ
นี่คือผิวน้ำที่ผิวน้ำนะครับ

เรือลำนี้คว่ำครับนักท่องเที่ยวมีกันเจ็ดคน
คนขับเรือบอกว่าพยายามช่วยทุกคนให้ปลอดภัย
คือไม่ได้ใส่ชูชีพด้วยนะฮะจังหวะที่เรือคว่ำเนี่ย
เจ็ดคนเนี่ยสูญหายสองคนครับ
ตอนแรกคนขับเรือบอกว่าช่วยได้แล้วสองพาไปไว้ใกล้กับตลิ่งแล้วนะ
อีก สี่ห้า เมตรถึงฝั่งเนี่ย ก็เห็นว่าโอเคน่าจะปลอดภัยแล้ว
เขาก็ไปช่วยอีกห้าคนที่กำลังจะจมช่วยได้เสร็จห้าคนปลอดภัย
หาสองคนที่ช่วยได้ตอนแรกไม่เจอสุดท้ายศูนย์หายนะครับ
ศูนย์หายสองคนตอนแรกตามข้อมูลคือนายชนิน ชมปั้นทองอายุ ยี่สิบห้า
และอีกหนึ่งคนคือนายกฤตนัทคำปัญญาอายุยี่สิบเจ็ด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับบริเวณกลางปากอ่าวบางตะบูน
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้
การค้นหาก็เดินหน้าต่อไปตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่บรรยากาศการค้นหาช่วงเย็นเมื่อวานแล้วเจอฝนตกและลมแรงด้วยนะครับ
มีพายุงวงช้างเกิดขึ้นด้วย ปรากฏว่าการค้นหาช่วงสายวันนี้ที่ผ่านมาครับ
สิบสามสิงหาคม แม่ของนายชนินชมปั้นทองครับ
คุณแม่ของหนึ่งในผู้สูญหายคุณแม่ธัญลักษณ์อายุห้าสิบห้า
นิมนต์พระวัดปากอ่าวที่อำเภอบ้านแหลมนั่นแหละครับ
ให้พระท่านมาจุดทูบแล้วก็ทำพิธี
บริเวณท้ายเรือตรงจุดนี้นี่นะฮะ

ขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเบิกทาง
ให้เจอลูกชายโดยเร็ว
คุณขวัญคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นไม่ถึงห้านาที
เจ้าหน้าที่รับแจ้งบอกว่าไปเจอร่างผู้เสียชีวิต
ลอยติดอยู่บริเวณต่อหม้อสะพานข้ามอ่าวบางตะบูนครับ
ห่างจากจุดที่เรือล่มประมาณ แปดร้อย เมตร
คุณแม่รีบไปดูทันที
ทันทีที่คุณแม่เห็นยืนยันว่านี่คือร่างของลูกชายแม่ครับ

ลูกเอ้ย ลูก น้องพีทแม่มารับหนูแล้วนะลูก

นายชนินเนี่ยพี่ชายก็ประกาศตามหาก่อนที่ล่าสุดก็จะบอกว่าน้องผมไปสบายแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนและทุกหน่วยงานมาก
ผมคงไปช่วยน้องช้าเกินไป

และส่งกำลังใจให้กับอีกหนึ่งครอบครัวครับ
ครอบครัวของนายกฤตนัทเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นผู้สูญหายอยู่นะครับ
ป้าของผู้สูญหายป้าปุ๋ยบอกว่าหลานชายเป็นคนดี

ก่อนเกิดเหตุมีป้าอีกคนหนึ่งฝันว่าเห็นสารเจ้าที่อยู่ตรงข้ามบ้าน
นายกฤตนัทมืดมากเหมือนไม่มีไฟ
รู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นรางสังหรณ์ไม่ดี

วันนี้นิมนต์พระมาทำพิธีเพื่ออยากจะให้เจอหลานโดยเร็ว
ลองฟังหน่อยฮะ
ว่ายืนอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยทำไมศาลเจ้าถึงมืด มืดมาก มืดไม่มีไฟเลย ไม่อยากบอกไฟตรงนี้ หน้าบ้านเนี่ยมืดเนี่ยอากงมืดเขาก็แปลกใจ แต่เขาไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่อยากจะมาให้เรารู้ว่าเขากลับมาในสภาพไหนได้นะตอนนี้ ดังนั้นตอนนี้ผู้สูญหายสองคนนะครับเจอแล้วหนึ่งเสียชีวิตนะฮะก็คือ
นายชนินชมปั้นทองอายุ ยี่สิบห้า ส่วนอีกหนึ่งคนยังคงสูญหายและเร่งค้นหาต่อไป
คือนายกฤตนัทคำปัญญาอายุยี่สิบเจ็ดชาวอำเภอบ้านแหลม

ร่างของผู้ตายตอนนี้ส่งไปโรงพยาบาลบ้านแหลมเพื่อชนะสูตรนะครับ
และการค้นหาตอนนี้นอกจากบริเวณผิวน้ำแล้วเนี่ยนะครับ
โดรนบินขึ้นด้วยครับเพื่อค้นหานี่คือภาพมุมสูงสำหรับภารกิจการค้นหาล่าสุด
แล้วก็ตีรัศมีวงกว้างเลยครับเพราะว่าศพที่เจออยู่ห่างไปเกือบหนึ่งกิโลเลยนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมกับนายอำเภอบ้านแหลม
ล่าสุดลงพื้นที่พร้อมกับสส ก็ปรับแผนการค้นหา
แล้วก็จะเร่งค้นหาผู้สูญหายให้เจอโดยเร็ว
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทันทีครับ